กิจกรรมที่เวลาอยู่บ้านนานทำคืออะไรคะ?

สั่งของออนไลน์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะคุณ
แต่บางทีเราไม่ว่างไปรับพัสดุจากพนักงานที่มาส่งใช่ไหมค
อาจจะต้องหาพนักงานรับพัสดุประจำบ้านนะคะ
โอ้

เก่งมากเลยคือมีพนักงานมาส่งพัสดุหน้าบ้าน
ต้องมีพนักงานรับพัสดุที่บ้านด้วย
เพราะบางทีเราทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
ประชุมก็ประชุมอะไรต่างแบบนี้นะคะ
น้องก็เลยรับหน้าที่เป็นพนักงานรับพัสดุประจำบ้าน
แต่พนักงานคนนี้นี่มีสี่ขานะอาจจะรับทีได้หลายกล่อง

คือสามารถรับด้วยการเอามือสองมือขาหน้าสองข้าง
เอื้อมไปรับแล้วตอนแรกดิฉันคิดว่า
ฟัดแน่นอนกัดแน่นอนไม่นะ
คาบเอามาไว้ในรถให้กับเจ้าของได้

ต่อไปนี้พนักงานไม่ต้องแล้วแหละ
ฝึกเป็นแบบสุนัขส่งพัสดุแทน
ถ้าอย่างนี้เจ้าตัวนี้ผมว่าไว้ใจได้
แต่คุณผู้ชมบอกว่าบางตัวมันก็ไว้ใจไม่ได้
อันนั้นพัสดุน่าจะเป็นกระดูกค่ะ
หมาเนี่ยนะเวลามันห่วงของมันเนี่ยนะมันทำไง

โอ้โหบ้านช่องเป็นรูเต็มไปหมดเลย
ขุดฝังขุดฝัง เออทำไงอะ กล่องใหญ่อย่างนี้ ตกใจหลุมบ้านเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย เออ
แต่ว่าฝึกดีถ้าฝึกให้มันรู้งานแบบนี้เชื่องมันก็ใช้งานได้ รักเนาะ